เอาละครับไปติดตามเรื่องราวของนักสู้คนสุดท้ายที่เราจะแนะนำกันนะครับ
นั่นก็คือเดชดำรงสออำนวยสิริโชค
กับเรื่องราวที่ไม่น่าจดจำของเขาในสองไฟล์ในบ้านที่แพ้รวด
ครั้งนี้กลับมาครั้งที่สามเขาต้องการเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
การแพ้หรือเสียแชมป์ไม่ใช่เรื่องแปลกของนักกีฬา
แต่สำหรับเดชดำรงเป็นความผิดหวังแบบไม่มีวันลืม
เพราะสองครั้งที่เขาปราชัยดันเกิดขึ้นในแผ่นดินเกิดของตัวเอง
ซึ่งประเทศไทยคือจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จในอาชีพนักมวยของเขา
ชกของของไฟต์นี้ผมไปชกที่เมืองไทยครั้งแรก
แล้วก็คือความมั่นใจเต็มที่แล้วก็คนไทยทุกคนที่ว่าเขาสนับสนุนที่ว่าเขารอเชียร์อยู่
และกลายกลางคืนมันทำให้เราแบบความตื่นเต้นของเราที่มีครั้งแรก

แล้วก็ที่สำคัญที่มายืนสู้กับเขาเวลาเขาทำให้เราล้มลงไปแล้ว
ก็จะยืนสู้แล้วก็เป็นวันเดียวกับที่ยายที่ผมเคยเลี้ยงผมไว้ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กเสีย
วันเดียวกันวันที่ผมชก เขาจะเสียตอนเก้าโมงกว่า ผมตอ
ผมอยู่ย้ายแต่เด็กผมจำได้คือถ้า ย่าจะเป็นคนดูแลพวกผมสามคนพี่น้อง
มีผมมีพี่ผมและผมแล้วก็น้องชายคนหนึ่ง
ยายเป็นแบบดูแลพวกผมดีมากคือความความทรงจำที่มีกับยาย
ไม่ว่าอะไรยาย ยายจะดูแลพวกผมสองคนให้เรา
แต่ด้วยวิถีนักสู้ผู้ไม่เคยยอมแพ้อายุสามสิบเก้าของครูรง
ไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้เขาต้องหยุดเส้นทางการล่าแชมป์โลกสมัยสองกลับมาให้ได้
ซึ่งการกลับมาไทยครั้งนี้นอกเหนือจากใช้ชนะครั้งแรกในบ้านเกิดที่เขาต้องการแล้ว
ยังมีความสำคัญอีกประเด็นที่มองข้ามไม่ได้ คือสิทธิ์ในการกลับไปชิงเข็มขัดคืนในไฟต์ต่อไป
ซึ่งสองแมชล่าสุดอดีตแชมป์มวยไทยสามสมัยทุบเอาชนะคู่แข่งแบบไม่ครบยก
ไล่ตั้งแต่การชนะน็อกเอเดนมาเทียสจากอินโดนีเซียยกแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ดังนั้นจะทำให้ยอดมวยฉายาไอ้ตาดุกลับมามั่นใจมากยิ่งขึ้น
ธันวาคมนี้ร่วมตามหาชัยชนะครั้งแรกในบ้านเกิดภาคสามของเดชดำรงสออำนวยสิริโชค